เพราะว่าจะว่าเป็นดาราดาวรุ่งก็ไม่ผิด คือฝ่ายชายเนี่ยกำลังที่จะโด่งดังเลย แล้วก็ฝ่ายหญิงก็เป็นบล็อกเกอร์รีวิวเครื่องสำอางก็ มีชื่อเหมือนกันเป็นเน็ตไอดอลนั่นแหละ อืมค่ะอืมค่ะ
แต่ว่ามีการออกมาอ้างกันว่าฝ่ายชายทำเธอท้องไง
ฝ่ายชายก็คือกัปตันชนลทรฝ่ายหญิงก็คือมิ้งสวพัฒน์
สองคนนี้นะคะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
ก็มีการติดแฮชแท็กในโลกโซเชียลมีเดีย

ฝ่ายคนนึงก็เข้ากับฝ่ายชายอีกคนนึงก็เข้าข้างฝ่ายหญิง
ทีมกัปตันทีมมิ้งอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
และหลังจากนั้นก็มีการแถลงข่าวแถลงข่าวทั้งน้ำตา
นี่ภาพเก่าครั้งแรกที่มีการแถลงเรื่องของการที่เธอท้องใช่ไหม
แล้วฝ่ายชายก็เหมือนกับจะเลิกแล้วแต่ก็คือเหมือนกับรับผิดชอบประมาณนั้น
ฝ่ายหญิงก็ตอนช่วงแถลงข่าวก็มีน้ำตาซึมออกมานะคะ
แล้วช่วงของการแถลงข่าวนอกจากฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายแล้วก็มีครอบครัวของทั้งสองคน
มานั่งโต๊ะแถลงข่าวคือเป็นเรื่องเป็นราวมากตอนนั้นนะคะ
และหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่าเธอแท้ง เท่านั้นแหละค่ะ
ถ้าเรื่องนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วก็เลยมีการฟ้องร้องกันขึ้นมา
คือเรื่องนี้ติดตามกันเป็นระยะเลยนะคะ
จนนำมาสู่การประนีประนอมการไกล่เกลี่ย
ซึ่งเช้าวันนี้ที่ศูนย์ประนอมข้อพิพาทชั้นเจ็ดอาคารศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไกล่เกลี่ยประนีประนอม
คดีที่นายชลทรคงยิ่งยงหรือว่ากัปตันชลทรเป็นนักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง
โจทยื่นฟ้องนางสาวสวพัฒน์สุนทรนันหรือมิ้งเป็นอดีตแฟนสาว
ซึ่งก็เป็นจำเลยในฐานความผิดหมินประมาทกรณีกล่าวหาว่านักแสดงหนุ่ม
ความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจนเกิดการตั้งคันตัวเองได้รับความเสียหาย
ภายหลังจากการไกล่เกลี่ยค่ะฝ่ายหญิงได้ออกมาเปิดใจขอโทษผ่านสื่อเลยนะคะ
ยอมรับทั้งหมดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอกุขึ้นมาเองทั้งหมด
เพราะอะไรเพราะไม่อยากเลิกเลิกรากับฝ่ายชาย
จนเรื่องมันบานปลายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนถึงขั้นขึ้นศาลนะคะจากเรื่องของคนสองคน
คือมันเหมือนกับโกหกแล้วมันต้องโกหกคำโตไปเรื่อยค่ะคุณมันหยุดไม่ได้
โกหกท้องโกหกแท้งจนนำมาสู่การฟ้องกันนี่แหละนะคะ
แล้วก็ขอโทษทุกฝ่ายที่ทำให้เดือดร้อนนะคะฟังเสียงมิ้งค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบคิดคิดว่า คิดว่าเหตุผลเนี้ยมันอาจจะ
ทำให้เขาแบบกลับมารักเราหรือเปล่าหรือแบบ
กลับมาอยู่กับเราไหมโกหกปุ๊บมัน มัน

คือตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ พอ พอกระแสมันออกไปแล้วเห็นเขาโดนด่าเราก็ไม่ได้แบบรู้สึกดีเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนแล้วก็ขอบคุณคนที่ยังแบบให้กำลังใจมิงอยู่คือแบบมิงอ่านทุกคอมเมนต์แล้วมิงแบบรู้สึกดีมากขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขอโทษอีกครั้งค่ะ อนาคตหลังจากนี้ล่ะคะเราเราคิดว่า
เราจึงจะแบบสามารถใช้ชีวิต
ได้ต่อไปท่ามกลางสายตาของ

จริงก็เปิดเผยออกมาและเธอก็ยอมรับนะคะ
เป็นคนเปิดเผยเรื่องราวนี้ออกมาเอง
สรุปสุดท้ายแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันเกิดขึ้นที่ศาลนะคะ
ส่วนทางด้านของฝ่ายชายกัปตันชนลทร
หลังจากที่ออกมาจากศาลไกลเกลี่ยกันเรียบร้อย
เดินยิ้มออกมา เลย อ่ายิ้มออกมาแบบนี้เลยนะคะ ยอมรับว่าหลายเดือนที่ผ่านมา โล่ งอกแล้ว ค่ะ
ตัวเองกับครอบครัวได้รับผลกระทบจากข่าวค่อนข้างมาก
หลังจากที่ได้รับความจริงขอให้ทุกอย่างจบลงแค่นี้
และจะถอนฟ้องทุกคดีด้วย
ไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายใดจากฝ่ายหญิงด้วยค่ะ
ถือว่า ได้สิ่งที่แบบต้องการแล้วก็ทำให้แบบรู้สึกโล่งใจขึ้น
หลังจากแบบสิ่งที่มันแบบค้างอยู่ในใจมาแบบเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเนอะ
ก็มีทั้งสองฝ่ายเนอะที่บอกเราว่าเขาเขาท้องหรือไม่ท้อง
แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่แบบอยากรู้ในวันนี้
ก็คืออยากรู้ความจริงแค่นั้นแหละครับ
โอ้ยเราก็ต้องแบบ เหมือนเหมือนเหมือนใช้เวลาในการแบบปรับจิตใจอะไรสภาพจิตใจของเราเยอะพอสมควร
มาถึงวันนี้มันก็รู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกแล้วแหละ
เหมือนปลดล็อกแล้วแหละ พูดคำนี้คำเดียวนะคะ
นี่เป็นแค่ความคืบหน้าเบื้องต้นแต่บันเทิงไทยรัฐ

เดี๋ยวจะมีรายละเอียดปลีกย่อย ใช่ เจาะลึกเลยแหละ
ถ้าใครเป็นคอบันเทิงนะรอติดตามได้เลยนะคะ